มีเพลงที่ซิงเกิลออกมาเนี่ยเพลงชื่อว่าอะไรนะ อย่าหา

ครับ อะอย่าหาว่าฉันร้ ร้องให้ฟังนิดหนึ่ง

Chantel โอ้ยเสียงดีอะ ขอบคุณครับ เหมือนเปิดสวิตช์เหมือนเปิดแบบ เปิดแบบทันทีเลยแล้ว ร้อง เลยอะ เออเนาะ เหมือน เปิดเทปใช่ไหม สมัยนั้น ยายายายายา อะ เปิดแผ่น
เสียงค่ะ นี่แต่งเพลงอะไรเองอะไรด้วยป่ะคะ
เพลงนี้ผมแต่งเองหมดเลย ใช่ เนื้อที่ผม อ๋อแต่งเองหมดเลยเนื้อด้วย

ผมแต่งเองหมดเลย มันมาจากพี่ เก่งอะ
ลิ่งส่วนตัวด้วย โอ้
แสดงว่าแป๊บนึงมันมาจาก feeling ลองให้ใคร แสดงว่าร้ายหรือเปล่า

เราเคยเจอประสบการณ์มาแล้วก็มาแต่งเป็นเพลง
เคยเจอประสบการณ์ยังไง เออแสดงว่าพี่ผีเคยว่า
ใช่ก็เหมือนแบบอย่าหาฉันร้ายเพราะฉันดูไม่ดี

คนใส่สร้อยทองแบบเหมือนแต่งตัวแนวนี้

ซึ่งแบบบางทีเราอาจจะเข้าวัดทำบุญ

แบบชอบปล่อยปลา ก็ไปดูรูปเก่าๆดิ

อะเป็นนักร้องเรารู้จักแล้วว่า

เรื่องแรกเรื่องแรกเกมปลุกผีเล่นเป็นหนังผี

อันนั้นเป็นมอนจริง

เลยเนี่ยทำไมคุณถึงได้บทอะไรแบบนี้

ตัวเรานี่อยากเล่นบทบาทไหนมากที่สุด

มีครูเป็นคนมอนสอนเลยในเรื่องหนังเรื่องนี้

มีความความฟรีสไตล์ของเราด้วย

เอางี้มีมีบทให้เขามาเลยไหม
มีขอบทหน่อยค่ะบทบทบท

จับไข่ดูว่าจะได้บทอะไร

ผมมีหัวใจของผมก็พอแล้ว

มอนมอนมันติดมอนมาเยอะ

ก็แค่เด็กใจแตกผ่านเข้ามา ก็เหมือนคนก่อนๆนั่นแหละ
แล้วยายเด็กมุตตานั่นก็ยั่วผมเหลือเกิน

อันนี้ต้องเล่นเป็นแบดบอยเวลาที่แบบแฟนจับได้แล้ว
แฟนจับได้ก็พูดแบบว่า acting อะแก้ตัวแก้ตัว
แต่ว่าคือชอบนางเอกนะมุตานี่คือเป็นนางเอกรักเขา
ก็แค่เด็กใจแตกผ่านเข้ามาแหละ ก็เหมือนคนก่อนๆนั่นแหละ
ก็ยายเด็กมุกตานั่นน่ะก็ยั่วผมเหลือเกิน

ไข่ออกก่อน
อีกนิดเดียวก็ครบแล้วนะพี่ก็เล่นให้ครบเลยแล้วกัน

แต่ไม่ได้หมายความว่าเรารักมิวนะ
ไม่ใช่เราไม่ได้หมายความว่าเราไม่รักมิวนะ
อันนี้เป็นบทรักแห่งสยามคุณเคยดูมาเรื่องนี้
ก็คือเป็นเรื่องแบบว่าเด็กผู้ชายกับเด็กผู้ชาย
ในช่วงวัยที่แบบยังค้นหาตัวเองกันอยู่
แต่เราก็ไม่ใช่เด็กผู้ชายไงแล้วไง
บทก็คือว่าเราคบกับมิวเป็นแฟนไม่ได้
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่รักมิวนะ

ได้นะพี่ อะเพื่อ เวลายังไม่หมดใช่ไหมพี่
ยังไม่หมดยังไม่หมดเพื่อเป็นการแบบว่าเหมือนสมจริง

ไม่ตอนนี้คือจะอ้วกเลย พี่ผมพี่ผมผมพี่ผมขอร้องพี่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้อง ไม่ต้องกลัว
รายการแม่บ้านประจันบาน ใช่ เขาเขาเป็นผู้กำกับเอง อะ พร้อมนะห้าสี่สามสอง action นั่งเฉยๆ
เราคบกับมิวเป็นแฟนไม่ได้อะ ไม่มองตามองตามองมอง
มา มองตามอง ตา มอง ตาให้ลึกซึ้ง ลงไปลึกๆ เรารักเขามาก
เราคบกับมิวเป็นแฟนไม่ได้นะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้รักมิวนะ
ใกล้หน่อยใกล้ใกล้เข้าใกล้อีกนิดใกล้ใกล้ใกล้เหมือนแบบจะหอมจะหอมจะหอม เอามือมือ

โอ๊ย นี่คุณแค่การแสดงนะไม่ต้องทำหน้าเคิร์มขนาดนั้น

คิดจริงคิดจริง เล่น

แต่งเองหมดเลยทุกอย่างทำเองนะครับ ก็อยากให้ติดตามสนับสนุนผลงานของไทม์ด้วย

ส่วนหนังนะครับเรื่องมอนซ่อนผีนะครับ
ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับก็ติดตามดูได้
ไม่ต้องกลัวผีมากนะครับหนังเรื่องนี้พ่อมอนซ่อนมาหมดแล้วครับผม

ชอบคนเขาชอบคนมีอายุมากกว่า แล้วก็

ลอยแล้วลอยแล้ว นะคะเราทั้งสามคนต้องลาไปก่อนนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากดูย้อนหลังนะคะ

สวัสดีครับ